ถามคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าถ้าอยู่ๆเนี่ยเราขับรถไปแล้วถูกรถวิ่งสวนเลนพุ่งชนประสานงาอย่างจัง
ตัวเราเนี่ยขาหักสองข้างหักสองท่อนเย็บห้าสิบกว่าเข็มนอนสมอยู่โรงพยาบาลเกือบสองอาทิตย์
หมาเราที่นั่งรถไปด้วยตาย แต่คู่กรณีบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมาไกล่เกลี่ยและบอกให้ไล่ไปเอาเงินกับประกันถ้าไม่ไปจะไม่ได้อะไรเลย
คุณผู้ชมจะรู้สึกยังไงคะลองดูคลิปนี้นะคะ

เขาแซงมาคือกลายเป็นการขับสวนเลนในขณะ ที่รถผู้เสียหายมาตามปกติครับ
มาด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนประสานงาเลยทีเดียวอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยสองเดือนกว่าแล้วนะคะเพราะเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสาม
กรกฎาคมดูสิคะห้าทุ่มหกนาทีตามเวลาบนกล้องวงจรปิดเลย
ผู้หญิงที่บาดเจ็บเนี่ยเธอนั่งมากับเพื่อนเพื่อนเธอเป็นคนขับนะคะ
ตัวเธอเนี่ยขาหักสองท่อนหมาเธอตายคาที่เลย
ต้องพักรักษาตัวกว่าร้อยแปดสิบวันเอาตีคร่าวคือหกเดือนนี่สภาพอะค่ะ

แต่จนบัตรนี้คดียังไม่คืบหน้าเลยหมาตายคาที่เลยค่ะ

เพราะชนแรงมากเห็นจังหวะแซงเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
พุ่งมาเร็วแค่ไหนแล้วคุณพุ่งสวนเลนนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ
ชื่อว่านัทรัฐอิสโมอายุสามสิบเอ็ดปี

วันนั้นนั่งรถของเพื่อนไปถึงปากซอยบางบอนห้า
เพื่อนเนี่ยขับช่องทางซ้ายสุด
แล้วเจอคู่กรณีขับเก๋งสีเทา
แซงรถบรรทุกพ่วงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เลยพุ่งชนประสานงากับรถฝั่งของเธอที่มาถูกเลนอยู่แล้ว
เพราะฝั่งทางนั้นเนี่ยแซงมาก็เลยกลายเป็นสวนเลนไง

หมาที่เธอรักมากตายคาที่
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยนอนสมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยสิบสามวันเต็ม
เพราะว่าขาหักเย็บไปกว่าห้าสิบเข็ม
หมอบอกเลยว่าต้องรักษาตัว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
แบกรับค่ารักษาเองห้าแสนกว่าบาท โอ้โห
กันยายนคุณเกิดเหตุสิบสามกรกฎาคมนะ
กันยายนนี่ก็คือครึ่งเดือนผ่านไปนะ

แต่คู่กรณีไม่ยอมเจรจาค่ะ

มีจ่ายเยียวยาให้เก้าหมื่นบาท

ไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีอีกเลยนะคะ
ก็จะใส่เหล็กดามตั้งแต่ช่วงสะโพกเลยค่ะ

มันทำให้ตัวแนนเองไม่สามารถเดินได้
ทุกวันนี้คือเหมือนคล้ายคือเหมือนทุกพลภาพชั่วคราวอะค่ะ
หลังจากแนนออกจากโรงพยาบาลมา
จนตำรวจนัดก็คือไม่มีการติดต่อใดเลย

เขาก็จะโยนให้เป็นเรื่องของประกันทั้งหมด

สามารถยื่นข้อเสนอให้เราได้แค่ เก้าหมื่น บาท
แบกรับค่าใช้จ่ายในการรักษาห้าแสนกว่าบาท
จากอุบัติเหตุที่เธอเองก็ไม่ได้ประมาทด้วย
แต่ประกันคู่กรณีบอกว่าให้ได้แค่เก้าหมื่น

ทีมข่าวเราก็ต้องฟังความสองข้างแหละเนาะ

ค่ะ อันนี้เบอร์น้องคะ

จากไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะคะ

ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ พี่นักข่าวรบกวนเรียนสอบถาม
ในเรื่องของคดีความที่เกิดขึ้นที่เกิดรถชนกันนะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เบอร์นี้นะครับ
จากใช่ครับเป็นไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เบอร์นี้นะครับ

ไม่รู้ว่าปลายสายใช่คู่กรณีจริงไหมหรือไม่ใช่หรือผิดเบอร์
แต่ที่แน่ร้อยเวรเจ้าของคดีซึ่งปัจจุบันเกษียณไปแล้วอะค่ะ
เขาบอกเบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่ามีการเรียกร้องค่าเยียวยาเกินวงเงินชดเชยของประกัน
ก็คือถ้าตกลงไม่ได้จริงก็อาจจะต้องไปจบที่ศาลนะคะ
แต่ถ้าขนาดนี้เนี่ย เขาก็ต้องได้รับการดูแลหรือเปล่า

ก็ต้องเย็บต้องหลายสิบเข็มพักหลายเดือนใช่ไหมฮะ